มาดูเรื่องวุ่นของวัยรุ่นงานบุญกันค่ะ
นึกภาพออกใช่ไหมคะคราวนี้เกิดขึ้นที่มุกดาหาร
วัยรุ่นตีกันในงานบุญใครล่ะคะเป็นคนห้าม
ญาติแล้วก็เพื่อนบ้านแหมหมดสนุกเลยงานนี้
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมชาวบ้านที่มาร่วมงานนะคะ
ตกใจเลยพยายามเข้าไปห้ามแบบนี้
วัยรุ่นขาประจำเปิดฉากทะเลาวิวาสกันในงานนะคะ
ต่างฝ่ายต่างประเคนหมัดซัดกันนัวเลยค่ะ
เดือดร้อนบรรดายญาติแล้วก็เพื่อนต้องเข้าไปชาร์จตัว
ทั้งสองฝ่ายออกจากกัน
ทำให้ไม่เกิดเหตุการณ์วุ่นวายบานปลายมากไปกว่านี้นะคะ

ถ้าจำกันได้ในช่วงครึ่งปีมาเนี่ย

นี่กำลังจะพูดเลยว่าได้ยินบ่อยมากเลย

โดยเฉพาะวัยรุ่นตำบลคำป่าหลาย
นำเสนอข่าวกันบ่อยมากเลยนะคะ
โกรธกันนะนำเสนอข่าวแบบนี้นะคะ
อยากให้เห็นว่าไอ้ปัญหาสังคมแบบนี้

คือฝ่ายปกครองต้องดูแล้วล่ะ
เพราะว่าข้อที่จริงมันสะท้อนมาแบบนี้
เวลาที่มีงานบุญที่ไหนท่านต้องไปเต็มที่แล้วล่ะ

ที่วัดบ้านสามขาที่ตำบลคำป่าหลายเนี่ย

มาก่อความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านแบบนี้นะคะ
แทนที่จะไปงานบุญอย่างสุขใจ

กันกลับกลายเป็นว่าต้องมาระแวงว่าตัวเองเนี่ยจะโดนลูกหลงของกลุ่มวัยรุ่นที่เขาตีกันหรือเปล่า ค่ะ คืองานบุญที่มันสงบสงบ จัดงานกันเรียบร้อยมันก็มีแหละเพียงแต่ว่าแบบนี้ก็มีเยอะเหมือนกัน ค่ะ